จริงเนี่ยเจ้าของเขาก็ออกมาขอโทษแล้วนะ
แล้วก็บอกแล้วครับว่าปังชาสามารถเอาไปใช้ได้
ภาษาไทยภาษาอังกฤษทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็ออกมาอธิบายเพิ่มเติม

อย่างที่บอกครับมันเหมือนจะจบแล้วแต่ยังไม่จบเพราะว่า
จุดเริ่มต้นเนี่ยมีการยื่นเอกสาร
ไปยังร้านที่เอาคำว่าปังชาไปใช้
ขายสินค้าเหมือนกับที่ร้านเขาขาย
ก็คือมีทั้งที่เชียงรายกับที่สงขลา
ภาคเหนือเนี่ยเรียกเงินร้อยสองล้าน

ปั้นแบรนด์ขึ้นมาได้จนติดตลาดเนี่ยนะฮะ คนตำ ค่ะ
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะแต่ว่าเอาจริงนะ

ตัวสัญลักษณ์เครื่องหมายการค้ารูปที่แบรนด์ใช้

กับภาพถ่ายของสุราดังยี่ห้อหนึ่ง

และล่าสุดเนี่ยวันนี้มีคนไปจับสังเกต
ตั้งคำถามว่าไอ้ตัวเครื่องหมายการค้า
โลโก้ที่ดูเหมือนกับเป็นตัวจี
ถ้าจะมองดีก็อาจจะคล้ายกับลูกเจี๊ยบหรือลูกไก่เนี่ย
ก็ไปคล้ายกับสัญลักษณ์ของ
เขาเรียกว่าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

มีโลโก้เป็นผู้หญิง

มีรูปถ้วยมีตัวอักษรปังชา
ซึ่งคำว่าปังชาเนี่ยกลายเป็นประเด็น

จากร้านปังชาในจังหวัดเชียงราย ร้อยสอง ล้าน
แล้วก็ร้านทางช้างเผือกจังหวัดสงขลาอีก เจ็ดแสน บาท

ต่อมาอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา
คุณวุฒิไกรลีวีรพันธ์บอกว่า
กรณีของปังชาที่ผู้ประกอบการรายนี้
ยื่นจดเครื่องหมายการค้ากับกรมเก้าเครื่องหมาย
ทุกเครื่องหมายมีการสละสิทธิ
คำว่าปังชาที่สะกดภาษาไทยนะ
ปปาแม่หันอากาศงองูชอช้างสระอาเนี่ยปังชา
และคำว่าปังชาที่สะกดเป็นภาษาอังกฤษ
ไม่ขอถือสิทธิ์ใช้คำดังกล่าวแค่เพียงผู้เดียว

ปังชาสะกดภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนี่เอาไปใช้ได้

แต่ยกเว้นคำขอที่เป็นเครื่องหมายการค้า
ที่มีองค์ประกอบของคำว่าปังชารวมอยู่ด้วย
ที่จะมีเหมือนเป็นรูปลูกไก่

โดยผู้ประกอบการส่งหลักฐานว่ามีการใช้เครื่องหมายนี้

ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าสรุปง่ายมันก็คือว่า
คือใช้คำว่าปังชาได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ
แต่ต้องไม่ให้คนเข้าใจว่ามันคือร้านเดียวกัน

รายละเอียดที่ท่านอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา

ใครก็ตามสามารถนำคำว่าปังชา

แต่ต้องไม่ใช้ทั้งภาพและคำในรูปแบบเดียวกัน

นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ
การ์ตูนผู้หญิงไทยนั่งพับเพียบ
หรือว่าโลโก้ต่างเนี่ยนะฮะ
ผู้ประกอบการเขาจดสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์

ดังนั้นผู้ประกอบการรายอื่นที่มีเมนูน้ำแข็งใสชาไทยเนี่ย

ขายต่อได้ไม่ต้องกังวลใจนะฮะ

ก็ออกมาชี้แจงว่าเกิดความผิดพลาดในการสื่อสาร
ย้ำว่าคำว่าปรังชาใครก็ใช้ได้
แต่ขอว่าอย่าเลียนแบบโลโก้ลวดลายตัวอักษรภาชนะค่ะ
หรือออกแบบผลิตภัณฑ์ที่มันทำให้เกิดความสับสน
ร้านยืนยันว่าไม่มีเจตนาจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย

และเครื่องหมายการค้ามันมีคุณค่ามีความสำคัญ
ยื่นเอกสารไปแจ้งเตือนก่อนหน้านี้นะครับ ค่ะ

ใช่เพราะอะไรมีคนเขามา
ครูบิ๊กครูบิ๊กครูบิ๊กพีรมนชมธวัฒน์

ซึ่งครูบิ๊กเนี่ยเชี่ยวชาญมากเรื่องเครื่องแต่งกายไทยโบราณนะ

ผู้หญิงชุดไทยนั่งพับเพียบเนี่ยนะ
เป็นภาพถ่ายปกปฏิทิน

บางคนจะบอกว่าเหมือนเลยเหมือนกับนางแบบปฏิทินหรือเปล่า
โอ้แต่ทีนี้ค่ะชาวเน็ตนะเอารูปของครูบิ๊กนี่มาวางคู่กันเลย
แต่มันคล้ายกันมากเลยนะอะไรบ้างอะ
รูปผู้หญิงเอ่ยเครื่องประดับเอ่ยดอกไม้แต่งฉากเอ่ย
เนี่ยครูบิ๊กบอกว่าแม้ว่าผู้หญิงในโลโก้จะไม่เหมือน
นางอับสรที่ครูบิ๊กออกแบบแบบเป๊ะนะ
คือมันก็สลับด้านกันด้วยนิดนึงนะคะ
แต่ว่าพอทุกคนเห็นก็ต้องเอ๊ะเหมือนกันไหม

บิ๊กเองก็แบบว่าอ้าวแล้วโลโก้ผู้หญิงเนี่ย
มันมันใช่แรงบันดาลใจจากของครูบิ๊กไหม

มันมีความคล้ายในเชิง ถ้าผู้หญิงที่นั่งนะฮะ
ท่าทางในชุดไทยแล้วก็ผู้หญิงที่นั่งใส่ชุดไทยที่เป็นรัดอกกระโจมอกนะครับ
พันผ้าแถบนุ่งผ้าสิ้นแล้วก็ผายมือด้วยมือแขนขวา
แล้วก็มี รูปที่อยู่บนขวดอย่างนี้ครับ
ก็เห็นว่ามันก็คล้ายแต่มันเป็นภาพลายเส้น
ไม่ได้เอาภาพถ่ายไปทำ
ครูบิ๊กบอกเพิ่มเติมนะฮะอาจจะบังเอิญคล้ายแหละ

ก็อาจจะได้แรงบันดาลใจจากผลงานที่ครูบิ๊กเนี่ย
เคยดีไซน์เรื่องเสื้อผ้าการจัดวางท่าทางอะไรต่างเนี่ยนะฮะ
ดีใจที่งานเก่าถูกเผยแพร่อีกครั้ง
เพราะว่าภาพด้านซ้ายภาพด้านบนที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย

เดี๋ยวรอผู้บริหารทางร้านปังชาเนี่ยเขาชี้แจงเพิ่มเติมก็แล้วกัน
แต่เห็นบอกว่าตอนนี้ ผู้บริหารร้านปังชาบอกว่า
จ้างคนออกแบบไปตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนว่า
เอ๊ะ คุณได้ภาพนี้แรงบันดาลใจเหล่านี้มาจากไหนอย่างไร
ไอเดียนี้มีที่มาอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามเพิ่มเติม
อย่างที่บอกว่าตอนนี้คนก็เริ่มไปตั้งข้อสังเกต

วงให้เห็นว่าแบบภาพสองอันเหมือนกันตรงไหนต่างกันตรงไหน
คนไปโฟกัสที่เครื่องหมายการค้าที่เป็นเหมือนรูปตัวจี
ด้วยครับ ค่ะเนี่ยอย่างที่บอกว่าประเด็นมันเริ่มมาจากร้านปังชาที่เชียงราย
กับร้านทางช้างเผือกที่สงขลาถูกไหม

คุณผู้ชมมีอีกร้านหนึ่งร้านตั้งใจชง
อันนี้เขาบอกว่าคนหาดใหญ่สงขลานี่รู้จักดีเลยนะคาเฟ่ร้านนี้
คุณนุ๊กคุณนุ๊กโพสต์นี่เลย
ร้านนุ๊กก็โดนเหมือนกันค่ะ
อ๋อเหรอคะ แล้วเดี๋ยวคุณดูนะรายละเอียด
แต่คือคุณนุ๊กเนี่ยอาจจะต่างจากที่ร้านปังชาที่เชียงราย
กับร้านทางช้างเผือกที่สงขลา
เพราะว่าคุณนุ๊กไม่ได้โดนเรื่องคำว่าปังชา
แต่โดนเรื่องถ้วย ถ้วยไอ้ทองเหลือง
ชนะที่ใส่ ภาชนะที่ ใช่ใช่ ที่เขาบอกว่าจดสิทธิบัตรนะนะ
ทีนี้คุณผู้ชม คุณนุ๊กโพสต์แบบนี้บอกว่า
เดี๋ยวจะหาว่าตกเทรนด์ร้านนุ๊กก็โดนเบาๆสองล้านเอง

เปลี่ยนถ้วยแทบไม่ทันเขาไม่ให้ใช้ถ้วยเหมือน
ทั้งที่นุ๊กซื้อจากจตุจักรเมื่อสิบปีที่แล้ว

ก็ระบุเลยขอให้ยุติใช้ผลิตภัณฑ์ถ้วยไอศครีม

เพราะว่าบริษัทผู้ร้องเนี่ยก็หมายถึงร้านปังชานั่นแหละ
ได้รับสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา
แล้วทนายความผู้รับมอบอำนาจเนี่ย
ดิฉันไปดูคือเขียนลงชื่อทนายความไว้ว่า
นายธนเดชอัคระนิธิพัฒน์ค่ะ
แล้วมีการบอกว่าขอให้หยุดการใช้ถ้วยผลิตภัณฑ์นั้นนะ
แล้วต่อให้เป็นภาพถ่ายโฆษณาก็ต้องลบรูปออกด้วย
แต่ถ้าเกิดว่าคุณเพิกเฉยยังไม่ยุติการใช้ถ้วย
ขอคิดค่าเสียหายสองล้านแล้วเดี๋ยวจะดำเนินการตามกฎหมาย
ทีนี้ วันนี้เลยคุณผู้ชม
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ร้านตั้งใจชงที่นี่หน่อย
คือเขาบอกว่าจริงถ้วยที่ร้านตั้งใจชงใช้เนี่ยนะ
มันไม่เหมือนกันเพราะว่าอะไร
เพราะว่าของร้านตั้งใจชงที่บอกว่าซื้อมาจากจตุจักรน่ะ
มันเป็นสามหยักทรงสามเหลี่ยม
อันนี้ซื้อมาตั้งแต่สิบปีที่แล้วคุณคิดดูแล้วกันนี้
นี่ไงแบบนี้ใช่ไหม มีสามมุมแล้วก็ขาม้วนเข้า ใช่
ใช่ คุณผู้ชมแล้วถ้วยของร้านปังชาที่ว่าเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นถ้วยสี่หยักทรงสี่เหลี่ยม
อ้าวสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมก็ไม่เหมือนกันแล้วนะ

เหลี่ยมมุมถ้าปังชานี่เขามีสี่มุมใช่ไหม
ปังชามีสี่มุมตั้งใจชงมีสามมุม
แล้วปังชาเห็นสีไหมมันเป็นสีทองเหลืองคนละสีเลย
แล้วขาถ้วยปังชาคุณผู้ชมมันอาจจะไม่ได้เห็นนะ
คือขาช่วยปังชาทางด้านซ้ายมือเขาเขาม้วนออก
แต่ว่าตั้งใจชงมวลเข้านี่เห็นไหมอันนี้คือความแตกต่าง
ชื่อเมนูก็ต่างกันคุณ ชื่อของร้านตั้งใจชงเขามีมานานแล้ว ครับ
เขาเปิดร้านแต่ปีหกศูนย์อะ ใช่ อ๋อหกปีที่แล้ว
แล้วก็มาปิดช่วงโควิดไงมาเปิดใหม่เนี่ยสองกุมภาที่ผ่านมา
มีชื่ออะไรบ้างฮะ ชื่อปังหนาวปังหนาวหรือว่าปังเย็นชาไทย
มันไม่ใช่ปังชาคือเรื่องชื่อตัดไปได้
แต่ว่าของเขาบอกเขาโดนเรื่องภาชนะใส่
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมพนักงานที่ร้านตั้งใจชงเขาก็ให้ข้อมูล
บอกว่าพอคุณนุ๊กได้รับเป็นโนติส
ทนายฝั่งปังชาทนายเขาก็บอกแหละว่า
ถ้าเกิดว่าไม่ยุติการใช้จะเรียกค่าเสียหาย
ร้านก็เลยเปลี่ยนถ้วยทางร้านก็เปลี่ยนถ้วย
ก็ขี้เกียจมีปัญหาแล้วก็ลบภาพออกด้วยนะ
หรือว่าคนที่เขาเคยไปกินแล้วเขาไปรีวิว
เราไปให้เขาลบมันก็ไม่ได้ไง
ลองฟังเสียงทางพนักงานร้านเล่าให้กับทีมข่าวฟังหน่อยค่ะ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

เห็นมั้ยคุยกับพนักงานร้านพนักงานร้านก็เอารูปให้กับทีมข่าวดูเลยนี่เพิ่งไปถามมาเมื่อเช้านะแต่เอ๊ะดิฉันก็อยากรู้ไงว่าจะติดต่อกับทนายธนเดตคนที่ยื่นหนังสือนโนติสที่เซ็นหนังสือนโนติสเนี่ยได้ยังไงครับโค้งไปหาแล้วด้วยนะคุณทนายธนเดตอักษณะนิทิพัฒน์เนี่ยปรากฏว่าทนาย
ตรง ไม่ว่าจะเป็นร้านปังชาที่เชียงราย หรือว่าร้านทางช้างเผือกที่สงขลา อืมเห็นไหมล่ะ บอกแล้ว มันไม่ได้จบง่ายๆอะ อืม มันเลยกลายเป็นดราม่ายาวเลยนะฮะ